เขาบอกกันว่านานจะเจอสักทีค่ะ
มาโชว์ โอ้ย ตัวละยึกยึกยึกยึกดึกดึก ดิฉันเห็นแล้วดิฉันรู้สึกมวนท้องขึ้นมาทันทีเลย คุณผู้ชมคะรู้ไหม ดึกดื้อดึกดื้อดึกดื้อ
คือตัวอะไรอะถ้ารู้

ภัยชาวเน็ตเขาบอกแบบนั้นแต่บางคอมเมนต์เนี่ยก็ตอบมาอีกแบบเขาบอกเจ้า
เชื่อเรื่องพญานาคบ่คิดว่าเป็นพญานาคเบบี

เราเนี่ยนะฮะเคยเห็นตั้งแต่สมัยแรกๆตอนที่ไทยรัฐทีวีเริ่มเปิดสถานีใหม่ๆ
จริงมีนักข่าวคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณจูน
ก็เป็นรุ่นพี่ผมนั่นแหละเขาลงพื้นที่ไปเลย
แล้วไปจับเจ้าเพลียงทะเลเนี่ยเอามาเนี่ย
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าสามารถทานได้สด

คอ ไม่ใช่แล้ว หยอกกันเล่นแล้ว หยอกเล่นหยอกเล่น

ดีเหมือนกันแต่บางคนบอกอย่างนี้เพลียงเนี่ยชื่อสั้นนะแต่ถ้าชื่อเต็มคือ
เพียงกระซิบบอกบอกฉันสักคำ
พอพอพอตรงนี้พอตรงนี้ก่อน
อย่าไปเอาเพลงเขามาทำเป็นมั่วตัวอย่างนี้สิ

ก็เป็นคอมเมนต์เขาไงเขาก็อยากสนุกสนานแหละชาวเน็ตน่ะ
ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะบางคนไม่เคยเจอไม่เคยเห็นจริง
อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เอามาให้ดูกันในลักษณะสนุกสนาน
แต่ถ้าหากว่าอยากจะเห็นเพลียงตัวจริงเสียงจริงออกไปเที่ยวไหม

ไปดูที่ท้องทะเลปักใต้อาจจะได้เจอกับตาด้วยตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน
คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเจอได้แถวไหนบ้างคือในทะเลเลยหรือเปล่า

ตามป่าชายเลน คิดว่าน่าจะอยู่แบบตามป่าชายเลนนะ
ค่ะ ก็เป็นอย่างนั้นนะเป็นปลาเป็นสัตว์น้ำคิดว่าอย่างนั้นนะ